เอามาดูเรื่องนี้กันต่อเป็นเรื่องของบนถนนอีกเช่นเดียวกันแยกทศกัณฐ์โอ้โหสี่แยกนี้ก็รถเยอะเลยนะคะ
ปรากฏว่ามีเหตุการณ์แท็กซี่ฝ่าไฟแดงแล้วไปชนรายเดอร์ค่ะไปดูกันค่ะ
อย่าหนีอย่าหนีอย่าหนี
อ่า
ชนแล้วไปต่อค่ะแล้วจะเห็นว่าเขาขี่ตามนะ
รายเดอร์ที่โดนชนเนี่ยก็เขาขี่ตาม กล้องหน้าเจ้า ครับ
รถเจ้าของกล้องหน้ารถก็ขับตามเนี่ยค่ะ คือมันเป็นเหมือนกับไฟแดงแล้วฝ่ามา
ฝั่งนี้ก็ไฟเขียวชนล้มแบบนี้นะคะแล้วขับ
ไปเลย รถคันนี้ก็ขับตามรายเดอร์พอตั้งหลักได้ก็ขับตาม
มอเตอร์ไซคันนี้ก็ขับตาม ขับตามกันไปหมดนะคะ โอ้พลเมืองดี
ประมาณสักบ่ายสองเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะรถแท็กซี่สีชมพูคันนี้นะคะ
คือรายเดอร์เนี่ยก็โชคดีที่ไม่ไม่เจ็บอะไรแต่ชนก็ชนแล้วนะคะ
สุดท้ายเนี่ยก็จอดนะเพราะรถตามไปตั้งสามคัน
ก็ปรากฏว่าข้างในเป็นชายสูงอายุนะคะที่ขับแท็กซี่บอกว่าตกใจ
ก็เลยขับหนีค่ะแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ทราบว่ามีการพูดคุยอะไรยังไงกัน
นะเพราะว่าเจ้าของรถที่ให้กล้องหน้ารถภาพตรงนี้มาเนี่ย
ก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดตรงนี้แต่ว่าเอามาเป็นอุทาหรณ์ว่า
อย่าคิดว่ามันแบบฝ่าไฟแดงนิดเดียวไม่เป็นไรเนี่ยค่ะมันคือความเดือดร้อนที่เกิด
คือทุกคนก็ไปต่อไม่ได้ต้องมาอยู่กับเรื่องนี้ค่ะ